มีขบวนแตรวงแห่นาคแห่นาคกันไปถนนเรียบครอง
ดันไปเจอสาวฝั่งตรงข้ามแหม่สุดท้ายกลายเป็นการแบตเทิลกันแบบนี้ครับ
โอ้โหคุณทัศนัยนี่ขนาดไกลมากนะแต่คือเห็นเอวนี่ ผิวซะ
แหมก็ด้วยความเสียงดนตรีมันมันสนุกอะทนไม่ไหวก็ขอแบบขอเต้นหน่อยเถอะ
คือต่อให้ไม่มีพวกมาร่วมเต้นด้วย นี่นี่คุณคุณ เอาฝั่งนี้เขามีการถ่ายคลิปเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีเพื่อนถ่ายคลิปอยู่แหม

คงได้แบบไปเจอกันแล้ว เออเอาสิฝั่งนี้ผู้ชายก็อื้อหือ
แม่ฝั่งนั้นเขาแบตเทิร์นมาฝั่งนี้ก็ขอแบตเทิร์นกลับไปเหมือนกัน
แหมคุณผู้ชมแดนข้ามครองกันเลยทีเดียวอ่า
แตรวงเขาบอกว่ามันเป็นเพลงแบบเล่นเพลงแอ้วสาวฝั่งตรงข้าม
โจ๊ะหน่อยมันก็มีจังหวะให้พอขยับได้แล้ว
ลีลาเธอธรรมดาที่ไหนล่ะ แหมขอสู้กลับซะหน่อยเถอะ
จะกระโดดน้ำข้ามไปหากันอยู่แล้วนะฮะแตรวงเขาวงกุหลาบโชว์ครับ
นะฮะกำลังเล่นดนตรีแห่นาคอยู่ฝั่งนี้บังเอิญไปเห็นฝั่งนั้นแหมสาวเขาแบบ
หวังจะแซวสาวฝั่งนั้นให้เขินแต่โดนสาวสู้กลับนะฮะแบตเทอร์กลับมาแบบนี้
แม่เล่นเอาไปแบบผู้ชายคนนี้ใจแบบหล่นเลย เอาจริงแล้วฝั่งผู้หญิงอะ
ที่ถ่ายไว้คนก็ดูเพียบเหมือนกันนะนี่ฉันอยากดูคลิปฝั่งผู้หญิงอะ

อยากจะเห็นหน้าจริง
ฝั่งน้องผู้หญิงเออเอวเขาพิ้วขนาดนี้
บอกเลยว่าสุดจริงคุณผู้ชมฝั่งนี้หนึ่งแต่ฝั่งนั้นเป็นสิบ
เอาดิฉันให้ฝั่งหนึ่งชนะถ้าเกิดเอวดีขนาดนี้
ควรจะชนะแหละเออเป็นสักขนาดนี้โอ้โห
ถามว่าทำไมถึงแบบเต้นเก่งขนาดนี้
เอาก็ผู้หญิงคนนี้เป็นแดนเซอร์
เป็นแดนเซอร์แล้วแต่วงมาฝั่งนั้นจะยอมได้ยังไง
ขอเต้นสู้หน่อยอย่ามาท้าท้าผิดคนซะแล้ว
เออมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวฝั่งตรงข้ามว่า
เอ๊ะวันนี้นาคจะได้บวชไหม
เพราะแต่วงฝั่งนั้นหยุดอยู่นานแล้วนะ
ไม่แห่ไปรอบโบสถ์แล้วเหรอหรือยังไง
คืออยู่แต่ฝั่งนี้เล่นอยู่ฝั่งนี้

มัวแต่แซวสาวฝั่งนี้แต่สาวฝั่งนั้นน่ะ
รอรำอยู่หน้านาคอยู่เนี่ย

ไม่รู้ว่าแห่ครบรอบหรือเปล่า
เออเอามาให้ดูกันสนุกสนานขำกันไป

โอ้โหขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม